ที่เข้ามาตกเนี่ยมีลักษณะแบบมาไวไปไวแต่มีความรุนแรงมากพอสมควรค่ะ
มีฟ้าผ่าลมพัดแรงแล้วก็อาจจะหอบนำลูกเห็บตกมาได้ใน
หลายพื้นที่ทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่าภาคเหนือนะคะพื้นที่ใดที่ฝนไม่ตกนะคะ
จุดนั้นจะมีอากาศค่อนข้างร้อนคุณผู้ชมแต่ สี่สิบ องศา
ระวังพายุฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่ค่ะ
ภาคกลางและภาคตะวันออกกลางวันร้อนจัดกับมีฟ้าหลัว
มีพายุฝนฟ้าขนองร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่

และคลื่นเนี่ยอาจจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้มีฝนยาวทั้งสองฝั่ง
ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ

ในช่วงตอนกลางวันนะคะมีฟ้าหลัวด้วย

ร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ระวังลมกระโชกแรงเอาไว้ด้วยค่ะ Temperature across the country is